ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะที่น่าสนใจ

ปรากฏว่าหลังจากมีการถูกโพสต์

ไปกินตอนกลับถึงที่บ้านพักแล้วนะคะ
แล้วก็สลบไปตอนนั้นเขาบอกว่าสองวัน
ทีนี้ก็มีการส่งไอ้ตัวน้ำส้มตัวอย่างอันนี้
ไปให้อาจารย์ออสเนี่ยพิสูจน์แล้วก็ตรวจ ดู ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้เจออะไรมากค่ะ
ก็เลยมีการอาจารย์ออสเขาก็เลยส่งไปตรวจพิสูจน์
ด้วยเครื่องมือที่มันมีความละเอียดมากขึ้น
ทีนี้ล่าสุดผลออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ผลออกมาว่าโดนวางยาจริงพี่ปอ
เป็นยานอนหลับที่ออกฤทธิ์ภายในหนึ่งชั่วโมง
และมีฤทธิยาวนาน หกถึงสิบสอง ชั่วโมงเลย
นี่แหละค่ะอาจารย์ออสออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่า
ยาตัวนี้เป็นยานอนหลับชื่อยานะคะโคนาซีแพม

แต่อาจารย์ออสใช้วิธีการยกตัวอย่างว่า
เคยมีเคสผู้ป่วยที่ทานยานี้ไปหกสิบเม็ด

และหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์มีอาการโซซัสโซเซอยู่เลย
และกลุ่มนี้มันเป็นยากลุ่มเบนโซไดอาเซพีน

เขาบอกว่าถ้าเกิดถ้าใช้ในการรับประทานจะมีผลภายในหนึ่งชั่วโมง
และอย่างที่บอกว่ามันออกฤทธิ์นาน หกถึงสิบสอง ชั่วโมง
อันนี้เราก็เป็นภาพที่ขึ้นให้คุณผู้ชมดูตอนที่อาจารย์ออส
เอาตัวน้ำส้มอันนี้ไปทำการตรวจสอบนะคะ
ผลข้างเคียงกันหน่อยนะคะของยา
เขาบอกว่ารวมทั้งง่วงนอนร่างกายทำงานไม่ประสานกัน

ยานอนหลับชนิดนี้ปกติจะต้องให้ตามใบสั่งแพทย์เท่านั้น
ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยลมชัก
ถ้าเกิดว่าทานไปมากอาจจะเสียชีวิตได้เลย

ก็ไม่ทราบว่าลูกเทรนของเทรนเนอร์รายนี้ไปได้ยานี้มาได้ยังไง
ต้องไปให้ตำรวจเรียกตัวมาสอบ

เห็นนะฮะ matching กันนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อืมเนี่ย
ทุกอย่างตรงหมดเลยนะครับ
นี่คือโคนาซิแพมยา นอนหลับนะครับที่เทรนเนอร์ถูก วางยานะครับ

ยานี้ถ้ากินปริมาณเยอะก็ถึงขั้นเสียชีวิตได้
เพราะมันกดประสาทนะครับก็ทำให้หลับ
แล้วก็ในระหว่างหลับเนี่ยหลับถึงสองวันเนี่ยก็เคยมีคนหลับอย่างนี้นะ
ไม่ใช่สิ่งผิดปกตินะครับ

แล้วก็เทรนเนอร์ท่านนี้ร่างกายน้ำหนักเนี่ยเกือบร้อยนะครับ
สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์สูง
ที่จะ ได้รับยานี้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ทีนี้พอผลของอาจารย์ออสออกมาแบบนี้

ผลการตรวจวิเคราะห์ของอาจารย์ออสออกมาแล้ว
เบื้องต้นตอนนี้ยังไงจะมีการดำเนินการขอผลตรวจ
เอาไปใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ยืนยันด้วยว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

และหลังจากที่เขาเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผย
ก็มีคนออกมาแชร์ประสบการณ์กันเต็มเลยว่าเนี่ยเคยโดนแบบเดียวกัน
แต่หลายคนไม่กล้าออกมาพูดค่ะ
อาจจะด้วยอายด้วยอะไรก็หลายอย่าง
ทีนี้คุณพักพิสิทธเทรนเนอร์หนุ่มบอกนะคะ
หลังจากที่เขาเนี่ยไปแจ้งความจนมันเป็นข่าวออกมา
แล้วยังไงติดต่อลูกเทรนเนอร์คนนั้นได้ไหม
คุณพระพิสิทธิ์บอกโอ้ยติดต่อไม่ได้แล้วสิครับ

ส่วนจุดประสงค์ของการทำครั้งนี้
คุณพักพิสิทธิ์บอกว่าเขาเชื่อว่าลูกเทรนรายนี้
อาจจะหวังล่วงละเมิดตัวเขาค่ะ
คือก่อนหน้านี้เลยอะ ไม่อยากให้ทำกับคนอื่นด้วยครับ เพราะว่า พอเกิดเป็นข่าวดังแล้วเนี่ย มีคนออกมาแชร์เรื่องราวของตัวเองครับ ว่าเขาก็เคยโดนแบบนี้แต่ก็ไม่ได้
ออกมาพูดแต่หลังจากที่เป็นข่าวที่วันนั้นที่ผมไปแจ้งความครับ แล้วมีนักข่าวส่วนหนึ่งอะไปถึงบ้านเลย คือหลังจากนั้นเขาก็บล็อกไลน์ผมเลยครับ
คือพอเขารู้รู้ตัวแล้วว่าเป็นข่าว

ผมว่าน่าจะล่วงละเมิดมั้งครับ
เพราะว่าดูเขาอนาจารย์นะครับ อืมครับ

เพราะว่าผมก็พกแค่มือถือกับเงินนิดหน่อยครับ
นี่แหละค่ะแล้วถามว่าแล้วอาการล่ะ

แต่ว่าเวลาเดินอาจจะยังมีรู้สึกเหมือนข้อเท้ามันสั่นอยู่
แต่ว่าสามารถที่จะเดินตัวตรงได้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเคสเคสหนึ่ง

นี่ขนาดเป็นผู้ชายตัวใหญ่ขนาดนี้
คือผู้หญิงอันตรายมากนะคะ

โดนวางยาแบบนี้คือยาแบบนี้มันเป็นยาหมอสั่งอย่างที่บอก
ไม่น่าจะแบบเอามาใช้ได้โดยทั่วไป
ถ้าไม่เอามาเปิดเผยเนี่ยก็หลายคนก็อาจจะไม่ทันระวังตัว
ถ้าคนแปลกหน้าหรือใครที่เราไม่ได้ไว้ใจ

อย่าพึ่งเลยเนาะอืมอย่าเลย ค่ะอืม ระวัง อืม